ผู้ชมครับทีนี้เรื่องของมูลเหตุแห่งคดี
ในวันเกิดเหตุเนี่ยแปดกุมภาพันธ์
ก่อนที่จ่าคลั่งคนนี้เนี่ย
คือจะเลยเถิดนะจนถึงขั้นไป
ยิงพลทหารที่เฝ้าคลังอาวุธที่ค่ายทหารของตัวเองที่โคราช
ไปอาวุธสงครามมามาไล่กราดยิงประชาชนเนี่ย
ก็คือไปมีปัญหากับคู่กรณี ใช่ค่ะ
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของตัวเองกับแม่ยายของผู้บังคับบัญชาของตัวเอง
แล้วก็นายหน้าคนหนึ่งนัดกันที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
เพื่อคุยกันเกี่ยวกับโครงการบ้านจัดสรรที่ตัวเองเนี่ย
ไปซื้อจากแม่ยายของผู้บังคับบัญชานะฮะ
ซึ่งมูลค่าบ้านและที่ดินเนี่ยมันก็ไม่สูงหรอก
แต่ว่าไปใช้สิทธิ์สวัสดิการกู้มาล้านห้านะ
เพื่อจะหวังเงินทอนแต่ไม่ได้เงินทอน
ทวงไปทวงมาไม่ได้สักทีนะฮะจนถึงขั้น
ยิงเขาทั้งสามคนนะตั้งใจจะฆ่าทั้งสามอะ
แต่ว่าตายสองแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งคือคนที่เป็นนายหน้านะครับ
วันนี้ ทางผู้บัญชาการทหารบกนะฮะ
ก็อย่างที่ทราบท่านก็พยายามที่จะจัดการเรื่องพวกนี้
การหาผลประโยชน์โดยมิชอบแล้วก็ทำให้ทหารในกองทัพ
ต้องเป็นเดือดเป็นร้อนเสียเปรียบอะไรพวกนี้นะครับ
เรื่องของโครงการนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราก็ตรวจสอบให้แล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับ
ดูที่มาของการทำโครงการนี้ก่อนนะผู้ที่เข้ามาหาผลประโยชน์
ลักษณะแบบนี้นะครับจะเอาที่รกร้างที่ไปซื้อมาราคาถูก
เอามาขายทำบ้านจัดสรรให้กับทหารชั้นประทวนนะครับอ่า
ซึ่งก็จะมีทั้งเครือญาติหรือว่าทหารที่เป็นทหารระดับสูง
เป็นผู้บังคับบัญชาเข้ามาทำโครงการค่ะอย่างกรณีของจ่าคลั่งเนี่ย
ตัวของผู้บังคับบัญชาเนี่ย ทำกับแม่ยาย
เมื่อมีทหารชั้นประทวนสนใจก็จะไปกู้เงินกับโครงการกู้เงิน
เพื่อการเคหะสงเคราะห์นะ แล้วก็ทางเครือญาติหรือไม่ก็ตัวทหารที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ย
อย่างกรณีนี้คือพันเอกก็จะเดินเรื่องให้เซ็นเอกสารอนุมัติเอกสารอะไรก็ว่ากันไป
โครงการกู้เงินผ่านเรียบร้อยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่มาประเมินนะครับ
การประเมินตรงนี้ก็จะเป็นช่องว่างให้มีการประเมินราคาเกินจริง
เมื่อประเมินราคาเสร็จเงินส่วนต่างหรือเงินทอนนะฮะที่ได้จากการกู้มา
ก็จะกระจายไปยังผู้รับเหมาไปยังในหน้านะแล้วก็ถึงจะมาถึงตัว
ทหารระดับสูงที่เป็นคนเซ็นให้ที่ทำโครงการให้นะ
แล้วก็ถึงจะไปถึงคนที่กู้จริงแต่ทีนี้ทางทหารชั้นประทวน
กรณีของจ่าคลั่งเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้ค่ะถามแม่ยายของ
ผู้บังคับบัญชาก็บอกว่าให้นายหน้าไปแล้วถามนายหน้านายหน้าก็บอกว่า
ยังไม่ได้ทวงไปทวงมาก็เลยเกิดเหตุยิงกันตายขึ้นมานะครับ
ไทยรัฐทีวีเราเกาะติดติดตามเรื่องนี้นะครับแล้วก็ มีทหารชั้นประทวน
นายหนึ่ง ที่บอกว่าถูกนางอนงมิตรจันทร์และนายหน้านางอนงมิตรจันทร์
ก็คือแม่ยายของผู้บังคับบัญชาของจ่าคลั่งที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะฮะ
บอกว่าถูกนางอนงหลอกขายบ้านไม่ตรงกับจังหวัดที่ระบุในสัญญา
นำซ้ำเมื่อไปดูบ้านบ้านอยู่ใกล้กับป่าช้าหลังวัด
นี่คือนางอนงนะฮะ ซึ่งทหารนายนี้บอกว่าเขาเข้ากู้โครงการกับนางอนงเนี่ย
นคร นะพร้อมกับเผยว่าเอกสารหลักฐานบ้านที่ซื้อก็ยังไม่ได้
แล้วก็ยังไม่เห็นตัวบ้านด้วยกระทั่งล่าสุดเมื่อยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
มารู้เรื่องจากนายหน้านายหน้าก็คือนายพิทยา คนเดียวกับกรณีของจ่าคลั่งเลยนะฮะ
มารู้ว่าบ้านที่ซื้อจากนางอนงนะฮะไม่ได้อยู่ที่สกลนครตามที่คุยกันนะครับ
แต่เป็นบ้านในตำบลโคกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา ซื้อบ้านสกลนคร
ไปได้บ้านที่โคราชอะคิดดู คือเขาอยากให้แม่อยู่ไง
สกลนครเนี่ยตัวเองก็รับราชการอยู่ที่โคราชไงใช่
ก็นางอนงจะจัดการให้ตรงนั้นตรงนี้บอกว่าได้แล้ว เอาไปไปมา อ๋อ
มันไม่ได้อยู่ที่สกลนครนะลักษณะบ้านพอไปดูมันเป็นห้องเช่าฮะ
อยู่ใกล้ป่าช้าหลังวัดแห่งหนึ่งเขาก็งงแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
เพราะว่ามันกู้ไปแล้วมันเข้าโครงการมันผ่านไปแล้ว
จนกระทั่งเนี่ยก็มาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นก่อนคือนางอนงถูกยิงเสียชีวิตนะ
เงินทอนที่เหลืออีกสองแสนห้าหมื่นบาทก็เลยว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
อ่าคือก่อนหน้านี้เขาได้มาประมาณแสนบาทเขาต้องได้ประมาณสามแสนกว่า อืม
มันเหลือเงินทอน มันยังได้ไม่ครบ แล้วเมื่อไปดูบ้านนะ โดนหักไง หักหนี้
ตอนที่ไปดูบ้านพร้อมกับนายพิทยาที่อยู่ใกล้ป่าช้าเนี่ยแล้วก็อยู่คนละจังหวัดด้วย
คืออยู่ที่โคราชนี่แหละไม่ได้อยู่ที่สกลนครที่ตั้งใจซื้อให้แม่อยู่เนี่ย
ไม่เป็นไปตามสัญญาที่ระบุเอาไว้นะฮะนายพิทยาบอกว่าเขาก็ ตอบอะไรตรงนี้ไม่ได้เหมือนกัน
ได้แต่รีบรวบรัดตอนนั้นแล้วก็แบบถ่ายรูปถ่ายรูปมอบบ้านมอบบ้านกัน

ท่านก็จะจัดการอยู่ เรื่องพวก นี้นะครับทีนี้มันก็ต้องดูว่า ใช่ ค่ะ
วิธีการกลวิธีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเมื่อสักครู่เนี้ย
ที่ฟังทหารที่เปิดเผยกับเราไปแล้วนะอ่าทำโครงการของนางอนงเนี่ย
ที่เขาไปซื้อไปร่วมโครงการด้วยเนี่ยเพื่อหวังจะได้เงินทอนอะไรตรงเนี้ยนะ
ค่ะแต่อยากซื้อบ้านจริงจริงเพื่อให้แม่อยู่ที่สกลนคร
ไปมาพอไปดูบ้านกู้ผ่านหมดแล้วนะค่ะอ้าวมันอยู่เนี่ย
ใกล้ใกล้เมนหลังวัดในโคราชนี่แหละ แล้วก็สภาพเหมือนห้องเช่าอะ
ไม่ใช่บ้านจัดสรร ปัญหาโครงการบ้านของนางอนงเนี่ยค่ะ
มีหลายอย่างหนึ่งคือไปซื้อที่แบบถูก
ไกลมาจัดสรรขายแล้วพอขายเนี่ยให้มาประเมินราคา
ประเมินราคาสูงไงอ่าก็ขายในราคาสูงครับ
สองก็คือเวลาสร้างบ้านนะคะวัสดุที่สร้างบ้าน
เมื่อวานทีมข่าวของเราไปทำข่าวมาอยู่ได้แค่ไม่กี่เดือน
ร้าวหมดเลยทั้งหลังอะสภาพวัสดุในการเอามาสร้างบ้านก็โอ้โหเละ
เขาก็กะว่าจะได้ส่วนต่างเยอะนะ
สำหรับนางอนงที่ทำแล้ว เห็นไหม รอยล้าวอย่างเงี้ย
ซื้อที่นึงไปได้อีกที่นึงซื้อสกลนครไปได้ที่โคราชอะ
ดูดูปัญหามันมีหลายอย่าง แล้วกรณีของทหารคนที่เปิดเผยกับเรา
กรณีนี้เนี่ยเขาบอกเขาต้องได้เงินทอนสามแสนกว่าอืม
ตอนนี้ได้มาประมาณแสนหนึ่ง เหลืออีกสองแสนกว่า ใช่ค่ะ
อนงถูกยิงตายไปแล้วอืมผู้บังคับบัญชาก็คือผู้พันลูกเขยนางอนง
ก็ถูกยิงตาย ในหน้าก็เจ็บอยู่ ค่ะแล้วทีนี้จะได้เงินไหมอะ
ในหน้าถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องค่ะอย่างวันไปดูบ้านบอกโอ้
คุณพิทยามันไม่ใช่ที่ตกลงอันนี้ของผมซื้อสกลนคร
เขาบอกผมก็ไม่รู้ว่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอืม
เนี่ยฮะแล้วทหารคนนี้นะครับยังบอกว่าไม่เฉพาะประเด็นบ้านที่ดินนะฮะ
ที่อยู่ในไม่ได้อยู่ในจังหวัดตามที่ระบุในสัญญานะครับ
ทีมข่าวของเราพบว่าทำบ้านไม่ได้มาตรฐาน
วัสดุราคาถูกจ้างเฉพาะช่างส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว
ไม่มีโฟร์แมนไม่มีสถาปนิกคุมงาน
ปกติสร้างบ้านต้องมีวิศวกรในการเซ็นรับรองคุมงานนะครับ
แล้วก็ทำแบบทำตามมีตามเกิดนะผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าในตะบนจอหอ
ชื่อนายสุขุมพิมพาชาติ บอกว่านางอนงมาซื้อที่ดินสองไร่
ราคาล้านห้าจากชาวบ้านแถวนี้แล้วนำที่ดินไปก่อสร้างทำบ้านจัดสรร
สิบห้าหลังมีทั้งบ้านเดี่ยวและบ้านแฝด
เพื่อให้ทหารที่ต้องการบ้านเนี่ยมาซื้อบ้าน พบว่านางอนงกับลูกสาว
นำคนงานก่อสร้างบ้านในโครงการทั้งหมดอ่ามาสร้างบ้านเนี่ย
ใช้เวลาเพียงไม่นานแล้วไม่เห็นว่าจะมีโฟร์แมนหรือมีวิศวกร
คอยดูแลการก่อสร้างเขาก็แปลกใจว่าทำไมมันไม่เหมือนโครงการก่อสร้างบ้านของที่อื่นที่เคยเห็น
การก่อสร้างบ้านของนางอนงก็เหมือนสร้างแบบสร้างจากจินตนาการค่ะ
ไม่มีแบบแปลนอะไร สอบถามคนงานก็บอกว่าเขาจ้างเฉพาะช่าง
ค่าช่างทั้งหมดเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นบาทส่วนการซื้อวัสดุก่อสร้างต่าง
เดี๋ยวทางนางอนงเขาซื้อมาเองเนี่ยที่คุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ก็ยิ่งแปลกใจมากขึ้นไปอีกว่าทำไมโครงการของนางอนงทำไมเอาแล้วทำไมขายดี
บ้านก็ไม่ได้มีคุณภาพอะไรเลยทำลงทำเลที่ตั้งก็ดูแล้วแบบอื้อหือ
มันก็ห่างไกลเหลือเกินก่อนจะมารู้ว่า ทหารที่มาซื้อก็เพราะว่า
กู้โครงการสวัสดิการทหารแล้วพอโครงการเสร็จนางอนงเนี่ย
ก็จะให้มาเซ็นรับบ้านนะแล้วก็จะจัดการเรื่องของให้ทหารเข้ามา
อยู่ที่บ้านมาเอาเลขที่ดินเลขที่บ้านอะไรก็ว่ากันไป
บ้านแต่ละหลังก็ซุดโทรมในช่วงเวลาไม่กี่ปีนะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาก่อสร้างบ้านเนี่ยเป็นวัสดุที่หาซื้อได้ตามท้องตลาด
มันไม่ใช่แบบวัสดุที่จะเป็นคงทนถาวรแบบมาตรฐานสำหรับบ้านที่จะเป็นบ้านที่อยู่แบบนานหลายสิบปี
เห็นเขาบ่นนะว่าเออหลังคาก็แบบฝนตกก็รั่วใส่ฝ้าใส่ ในบ้าน
เหมือนบ้านโซมมากอะโซมมากไม่ไม่มีคนอยู่ด้วย ผู้ใหญ่เห็นมีพวกวิศวกรมา
ไม่เคยไม่เคยเห็นวิศวะ ไม่มีก็มีหัวหน้าคนงานจะคุมดู
ก็มานอนมานั่นแหละอยู่นั่นทำอยู่นั่นเลยทำเองขายเองนะครับอย่างว่า
ครับสร้างเองอะตามตามแบบหรือตามตามจินตนาการของแกหรือเปล่า
อืมคือเอาเข้าจริงๆนะนะผมว่าทหารที่มาทำโครงการกู้โครงการแล้วซื้อบ้านจาก
ในส่วนของนางอนงแบบเนี้ยหรือว่าจะเป็นกรณีอื่นที่ไหนก็ไม่รู้จะมีที่ไหนอีกบ้างเนี่ย
เขาก็คงรู้แหละอ่าอยากได้เงินทอนใช่แต่ก็ไม่คิดว่าบ้านมันจะโซม
มันจะห่างมันจะไกลมันจะธุระกันดาลขนาดนี้ไง อ่า ก็ตกลงกันปากเปล่าก่อน
ทำเรื่องกู้ให้เสร็จสับบ้านยังไม่ทันเห็นเลย ค่ะ ใช่ พอมาเห็นโอ้โห
เงินทอนก็ได้บ้างไม่ได้บ้างต้องทวงถามกันเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องนะครับ
ทีนี้ข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของบริษัท ของนางอนงเนี่ยนะฮะจากการตรวจสอบ
พบว่าบริษัทที่จดทะเบียนนิติบุคคลเนี่ยชื่อบริษัทพรพัฒน์พร็อพเพอร์ตี้จำกัด ค่ะ
พรพัฒน์นี่เป็นชื่อของลูกสาวคนเล็กของนายอนงที่เป็นภรรยาของผู้พันอืม
นะฮะที่ถูกยิงเสียชีวิตพร้อมพร้อมกัน บริษัทตั้งอยู่ที่อ่า
เลขที่หนึ่งสองหนึ่งทับหนึ่งซอยเดชอุดมยี่สิบสอง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมามีเลขที่จดทะเบียนอะไรเรียบร้อย
จดทะเบียนบริษัทเมื่อสิบห้าพฤษภาคมปีห้าแปด
ทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาทระบุเป็นธุรกิจประเภท
ซื้อขายจัดสรรที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างอ่าก็ถูกต้องอืม
ถ้าดูตามนี้ แต่พอลงไปดูในพื้นที่นะครับ
ขับรถเข้าไปในซอยเดชอุดมยี่สิบสองที่ตั้งของบริษัท
หมายเลขหนึ่งสองหนึ่งทับหนึ่งเป็นทาวน์โฮมสูงสามชั้น
เปิดเป็นร้านขายเสื้อผ้าและกาแฟ อ้าว นี่ฮะค่ะ
คุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไปก็ไปถามที่ร้านบอกว่า
อ่าที่นี่ไม่ใช่บริษัทที่ตามหานะนะคนในร้านบอกไม่ใช่
ไม่ใช่บริษัทก่อสร้างอะไรของป้านงตามหาอะไรกันหรอกอ่า
เลขที่บ้านมันตรงกันเฉยแล้วก็บอกว่าที่เนี่ยตอนนี้เดือดร้อนมาก
เพราะว่าโอ้โหมีสื่อมาตามเยอะเลยอืม
ไปดูเลขท่งเลขที่ตั้งของบริษัทของนางอนงกับลูกสาวไง ตรงกันเลย
แต่เขาบอกเขาไม่ใช่อ่าอ่าไม่รู้มันจะตรงกันได้ยังไงอืมอ่า
ก็ ถามต่อว่าเอาแล้วรู้จักคุณเอ๋หรือว่าคุณพรพัฒน์ไหมอ่า
ลูกสาวของนางอนงที่มีชื่อเป็น บริษัทเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทอะไร
เนี่ยนะฮะ ซึ่งทางร้านเนี่ยบอกว่าไม่รู้จักนะฮะ
ก็พยายามถามว่าเอาแล้วเปิดร้านมานานหรือยังอ่า
ร้านก็บอกว่าเพิ่งเปิดไม่นานมาเช่าเขาต่อ
แล้วใครให้เช่าทีนี้เขาไม่ตอบแล้วอืม
เชิญออกเลยค่ะติเคว้งเลยเนี่ยอ่าอ่า
ติก็แวะกินกาแฟหน่อย เขาไม่ให้กินด้วยสิ
ต้องไปหาร้านอื่นนะก็เลยไปสำรวจรอบรอบพื้นที่นะครับ
พบป้ายเขียนระบุชื่อพรพัฒน์เอาไว้นะฮะ
ติดอยู่แถวประตูทางเข้าด้านข้างทาวน์โฮม
แต่ไม่มีชื่อบริษัท อ่าถามชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ทาวน์โฮมหลังนี้ เป็นของลูกสาวนางอนงจริง
แต่ก่อนเห็นเป็นบริษัทเกี่ยวกับพวกธุรกิจ
ก่อสร้างอะไรพวกเนี้ยแต่ก็ไม่ได้มีคนงงคนงานอะไรมานะ
อ่าเหมือนกับว่าเขาก็เปิดแล้วก็มีชื่อเอาไว้อ่า
แล้วก็พอถึงเวลาทีนึงลูกสาวนางนงก็อ่า
จะมาตามหาคนรับเหมาก่อสร้างอ่า
ตามพื้นที่ไปทำงานตรงนู้นตรงนี้
เปิดบริษัทนี้ขึ้นมาบังหน้าหรือเปล่าแม่ ใช่ บังหน้าทำไม
ทำธุรกิจ แล้วเขามีคนงานไหมแม่ คนงานเขาก็อยู่ครบที่
อยู่ที่อยู่ที่ไหนนะครับแม่ อยู่หลายที่ หลายที่
แล้วแต่เขาจะเรียกใช้ทำมาตั้งสิบกว่าปียี่สิบปีแล้ว แต่
ก็อย่างที่เราบอกกับท่านผู้ชมอยู่เสมอฮะ
เงื่อนงำในเรื่องนี้เนี่ยผู้ที่ก่อเหตุทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
คนก่อเหตุก็ตายแล้วใช่ไหม นางอนงกับลูกเขยที่เป็นผู้พัน
ก็เสียชีวิตไปแล้วนะอีกคนนึงนายพิทยาก็บาดเจ็บอยู่
ยังไม่ได้ให้การอะไรก็เหลือลูกสาวคนเล็กเนี่ยนะ
ว่า จะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องตามข้อมูลข่าวสารที่มันออกมาเนี่ย
ถ้าอยากชี้แจงก็ ก็ชี้แจงอะไรเพิ่มเติมอะไรได้นะ
จะได้เข้าใจกันหรือว่าเป็นความให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
คือครอบครัวของนางอนงก็เหลือสามีแล้วก็เหลือลูกสาวคนเล็ก
ทีมข่าวของเราตามไปถึงบ้านนะเมื่อวานนะคะแต่ว่าไม่เจอตัว
แล้วก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้ข้อมูลอะไรแต่ที่เรานำเสนอเรื่องนี้ทุกวัน
ก็เพราะว่าเรามีข้อมูลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากนายทหารชั้นผู้น้อยครับ
บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมกองทัพบอกว่าจะแก้ไขให้
จะแก้ไขยังไงครับปัญหามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่โครงการ
หรือมันอยู่ที่ภาคเอกชนหรือมันอยู่เฉพาะของนางอนง
หรือคนอื่นที่ภาคเอกชนมาทำโครงการแบบนี้มันมีปัญหาด้วยไหม
อันนี้ต้องหาคำตอบให้ได้แล้วก็แก้ให้ถูกจุดและไม่ได้หมายความว่าตัวจ่าคลั่งจะทำถูกนะฮะ
ค่ะไปยิงนางอนงหรือผู้พันนี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทำถูกนะ
ยิ่งไปก่อเหตุกราดยิงประชาชนผู้บริสุทธิ์อันนี้ยิ่งไม่ถูกใหญ่ ครับนะคะ